อีกหนึ่งเรื่องถามว่าฝันเห็นเลขอะไรดีกว่า
รีบนอนรีบนอนแต่ถ้าเกิดไม่อยากฝันดูข่าวนี้
มันมีต้นกล้วยแปลกหน่อกล้วยแปลก
คุณผู้ชมแน่นอนชาวบ้านเอาไปตีเป็นเลข
ไปดูมีสามจังหวัดมาฝากพร้อมกันกับเรื่องของต้นกล้วย

พาคุณผู้ชมไปดูที่นี่ก่อนคือมันมีกล้วยน้ำวาต้นนี้

คือมันมีเครือทะลุออกมากลางลำต้น
ปกติมันจะออกตรงปลายนะข้างบน
มันออกตรงกลางลำต้นเลยออกมาสองหวี
ฟังให้ดีหวีบนมีหกลูกหวีล่างมีห้าลูก
เป็นกล้วยที่ปลูกเอาไว้ในสวนข้างบ้านของนางบุญยังเชิญกลาง
ในพื้นที่หมู่หกบ้านดอนกุตะโพที่ตำบลดอนตะเหนิน
ขอไปครับดอนตะนินนะฮะอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านพอรู้ข่าวแหม่แน่นอนครับมันเป็นเรื่องแปลกนะฮะ
พาไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อนะฮะเจ้าของเขาก็บอกว่า
ถึงแม้เป็นความผิดปกติตามธรรมชาติที่
แต่มันเป็นความแปลกที่ประหลาดนานจะเกิดครั้งหนึ่งแน่นอนชาวบ้าน
ก็เลยเชื่อว่ามันคือความโชคดี

อันล่างมีห้าลูกนั่นแหละฮะ

ที่บัวใหญ่ใช่ไหมคะนครราชศรีมามีเรื่องกล้วย
ขยับไปอีกนิดนึงไม่ใกล้ไม่ไกล
สุรินมีกล้วยเหมือนกัน
เรื่องกล้วยก็คือหน่อกล้วย
ลักษณะแปลก

เล่าว่าหน่อกล้วยน้ำว้าต้นนี้

ดูตามภาพเลยนะมีกาบกล้วยคล้าย

เขาสงสัยว่าเอ้าเขาปลูก
กล้วยนะแต่ทำไมออกมาเหมือนกลีบดอกบัว
มันตูมแบบนี้นะแล้วก็ยังมีขนาดใหญ่แล้วก็สูงตั้งหนึ่งเมตรเนี่ย
ชาวบ้านพอเขาเห็นแบบนี้เขาก็บอกปากต่อปาก
ไปเที่ยวสวนของคุณลุงชอบกันไหม
เขาก็มาเที่ยวกันทยอยมาดูกันด้วยตาของตัวเอง
มาก็ไม่มามือเปล่าหรอกต้องเอาดอกไม้ทูบเทียน
มากราบไหว้ด้วยขอโชคขอลาบแล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดกัน
ตามความเชื่อเอาถูไปค่ะถูถู
เดี๋ยวมาดูว่าต้นคูณหรือต้นผมเนี่ยจะตรง
ของดิฉันนี่ไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเลขมานะ

เขาอาจจะไปถูแล้วมันจะขึ้นตามไงนี่ไง
คือเขาเรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย

หรือว่าบางคนอาจจะไม่เห็นเลขก็ได้ตอนไปถูเนี่ยนะคะ
ของคุณสองคนเรื่องกล้วยดิฉันก็ยังเป็นเรื่องกล้วย
คุณบอกว่าต้องนับเครือใช่ไหม ใช่
ถ้าเกิดว่าไปถูแล้วเห็นเลขเนี่ย

เครือกล้วยแล้วต้องมานับเครือญาติด้วยนะ
เพราะว่าญาติคุณจะตามมาเป็นพรวนเลยล่ะค่ะ
ก็ญาติรักไงก็ต้องมาหาหน่อย
คุณผู้ชมไปดูชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่
บ้านวังหินตำบลทุ่งสังอำเภอทุ่งใหญ่

เขาแห่ไปดูต้นกล้วยต้นประหลาด
คือเขาบอกว่าคือเครือกล้วยมันออกมากลางลำต้น
แล้วก็ปลีกล้วยก็แทงกลับเข้าไปในลำต้นอีก
มันผิดแผกผิดแปลกไปจากต้นกล้วยอื่นนะคะ

กลัวว่าจะเกิดขึ้นจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับตัวเองหรือเปล่า
ก็เลยขุดทั้งยวงต้นเลยค่ะ

นายบัญญัติกิจสุขฉนวนผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บอกว่า
เจ้าของเองไม่กล้านะไม่กล้าเก็บต้นกล้วยไว้ในที่ดินของตัวเอง
เพราะเกรงว่าจะเกิดสิ่งไม่ดีกับครอบครัว
ก็เลยตัดสินใจขุดต้นกล้วยทั้งยวงเลยค่ะ

โดยพระประสงค์สิริจันโทรักษาการเจ้าอาวาส
ก็ได้นำต้นกล้วยต้นนี้มาปลูกไว้ที่หน้ากุฏิ
ใกล้กับช้างปั้นคู่ใหญ่
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะเพราะว่าเขาบอกว่า
เขามีกุศโลบายบอกว่าช้างมันชอบกินกล้วย
ก็เลยเอาต้นกล้วยต้นนี้มาปลูกใกล้กับช้างปั้นคู่ใหญ่
ฉะนั้นจึงนำต้นกล้วยมาปลูกไว้ใกล้กันนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีชาวบ้านแห่ไปค่ะ
ไปขอโชคขอลาบส่องหาเลขเด็ด
แล้วก็นำเลขไปเสี่ยงโชค
แต่ว่าเอาล่ะไม่ได้บอกเหมือนกันนะครับ
ว่าเลขเด็ดที่ว่ามีเลขอะไรบ้าง

ตรงตรงกล้วยพอดีเลยเขาจะมีอะไรดำ
นี่ภาพนี้พอดี

กลมคุณผู้ชมส่งมาเลยบอกว่าเนี่ยตอนเด็กฝันว่าอยากถูก
วันที่หนึ่ง ฝันทุกคนค่ะตอนนี้ก็ยังฝันอยู่นะคะ ครับ

คุณผู้ชมนี่พาไปที่วัดป่าลานคำ
ตำบลแม่ตามอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ชาวบ้านเขาก็พากันไปกราบไหว้สักการะ
พระพุทธมหาศักดิ์สยามินกริติบุญราบ
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่เลย
อยู่ในสวนพุทธธรรมทิพธารานะบริเวณด้านหลังของวัดนี่แหละ
ในช่วงนี้มันเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจเขาบอกว่า

พากันไปเกาะทำรังบริเวณใต้คางกับรักแร้ขององค์พระ
แล้วก็ใต้ศอกขององค์พระด้วย
แต่ละรังเนี่ยมีขนาดกว้าง หนึ่งถึงสอง เมตร
ทำให้กลุ่มชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวก็ออกไปกราบไหว้ขอพร

เพราะว่าเป็นพึ่งหลวงมาทำรังนะ
เป็นเรื่องแปลกที่เรามาฝากคุณผู้ชมดูกันยิ้ม